ตามกันต่อสำหรับกรณีของผู้ชายคนหนึ่ง
ที่หายไปในเทือกเขานางนอนที่นครศรีธรรมราชนะคะ
นับนิ้วดูเนี่ยหนึ่งสัปดาห์แล้วเจ็ดวันเต็มแล้วที่เขาหายตัวไป
แล้วก็ยังหาตัวไม่เจอเลยนะคะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายต้องปรับแผนการระดมกำลังค้นหาอย่างสุดความสามารถ
เพื่อจะตามหาตัวผู้ชายคนนี้ให้เจอให้ได้ค่ะ
สำหรับความเคลื่อนไหวในพื้นที่เขานางนอน
อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ทุกหน่วยงานยังคงไม่ลดละความพยายามนะคะ
ค้นหาตัวนายสุกเกษมสอนเท่าวัยสี่สิบหกปี
หลังจากที่ไปกับลูกเขยและเพื่อนบ้านเก็บรังพึ่งหลวง
แล้วก็วิ่งตะเลิศเข้าป่าไปตั้งแต่สิบสามเมษายนค่ะ
นายบุญฤทธิ์ไหมทองลูกเขยที่เป็นคนชวนขึ้นไป

รวมถึงเพื่อนบ้านอีกคนนายปียนัยอักษรทองเนี่ย
เขาก็ได้รับข่าวจากเจ้าหน้าที่ระหว่างการค้นหาว่า
เจอใบไม้แห้งประกบกัน
แล้วก็มีตะปูเสียบอยู่บนต้นไม้
ตรงจุดที่พวกเขาไปเก็บน้ำพึ่งค่ะ
ซึ่งความเชื่อสำหรับคนที่เก็บน้ำพึ่งด้วยกันเนี่ยนะ
เขาบอกว่าถ้าพบใบไม้และมีตะปูเสียบเอาไว้แบบนี้
แปลว่ารังพึ่งหลวงรังนี้มีเจ้าของแล้วค่ะ

จะเกิดเรื่องไม่ดีหรือเหตุร้าย
นายบุญฤทธิ์บอกว่าไม่จริงนะ
วันเกิดเหตุวันที่เขาไปเก็บรังพึ่งหลวงกัน
เขาไม่เห็นใบไม้กับตะปูอันนี้เลยนะ
เพราะถ้าเห็นเขาก็ไม่ไปตีรังพึ่งหรอก
ได้เป็นทักอย่างเพราะว่าเป็นเจ้าของเลยแกจะเอาคือว่าแก้วได้คนเดียว คนอื่นไม่เอาจะ

ขอกำลังทหารจากกองทัพภาคที่สี่

วันนี้พบจุดหรือพิกัดที่แคบลงค่ะ
ก็จุดลำทานจุดร่องน้ำ
ถึงแม้ไม่มีน้ำแต่ก็เพราะว่าเป็นทางที่คนสามารถจะเดินได้
ก็มีการวางแผนจัดกำลังเจ้าหน้าที่รวมกว่า สามร้อย นาย
ให้เดินเท้าเรียงหน้ากระดานกระจายกำลังค้นหากันอีกครั้งค่ะ
การค้นหายังจะต้องมีต่อต่อไป
เนื่องจากเราก็สันนิษฐานว่านายสุกเกษมนี่ยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็ประการที่สองเนี่ยเราก็มีการปรับแผนการค้นหา
จากจุดที่ เราไม่เคยลงไปในรายละเอียด
นะครับก็ลงไปในรายละเอียดวันนี้ก็ปรับไปใน ลำธารน้ำหรือร่องน้ำ

ถ้าจำเป็นจะต้องมีครัวจิตอาสาพระราชทาน
ก็จำเป็นจะต้องให้การดูแลช่วยช่วยเหลือ
ซึ่งเราก็ได้ พรุ่งนี้ก็จะมีการเปิดครัว
ตลอดทั้งวันค่ะชาวบ้านอำเภอทุ่งใหญ่ก็เดินทางเข้าไปปักหลัก
บริเวณจุดรวมพลไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
แล้วก็ไปรอดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็บอกเลยนะคะว่า
วันนี้มีสามเณรมาทำพิธีอีกแล้วค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยมีร่างทรงพ่อปู่หรือร่างทรงเจ้าป่าเจ้าเขา
ทำนายบอกจะเจอผู้สูญหายแล้วก็ยังไม่เจอ
วันนี้มาอีกค่ะเป็นสามเณรสุวิจักกรแทร่ก๊อก
เป็นสามเณรวัดใหม่อำเภอทุ่งใหญ่

ชาวบ้านก็พากันเดินตามขึ้นไป
ตรงจุดที่พบเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าของนายสุกเกษม

ก็ทำพิธีขอให้เจ้าแม่นางนอนช่วยเปิดทางให้แล้วก็ลงมาบอกกล่าวคำทำนายให้

แต่พรุ่งนี้เช้าก็จะปูพรมค้นหาอีกครั้ง

ยังเชื่อมั่นว่าน่าจะปลอดภัยนะคะ